จริงแล้วก็ไปส่องเจอมาหลายเรื่องราวที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมในช่วงนี้คุณผู้ชมส่องไปส่องมาดันเจอ
โรงเย็นอยู่กลางคันนาแบบนี้คุณผู้ชมค่ะไม่รู้ว่ามีใครมาด้วยอะไรยังไงหรือเปล่า
งั้นไปดูพร้อมกันเลยค่ะติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยนะคะทำเอาหลายคนหวัดภาวะอยู่เหมือนกัน
นั่นดิ มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งที่ชื่อว่าอำนาจเผือกโคกสูง
เขาโพสต์ข้อความแบบนี้ค่ะบอกว่าพบแล้วครับ
โรงเย็นวัดบ้านดงตะเคียนพัดมากับน้ำป่ามาอยู่ทุ่งนาป่าข้าวบ้านผมครับ อ้าว

ผู้ช่วยสะอ้านผู้ใหญ่สะอ้านเนี่ยมาประสานงานมาเอาไปเก็บรักษาต่อไป

คือเป็นภาพโรงเย็นมีผ้าคลุมสีแดงผ้าคลุมนี่แบบปลิว

ซึ่งโรงเย็นเนี่ยถูกกระแสน้ำพา
โอ้ยพัดพัดมาไกลแท้ล่ะ
พัดมาติดอยู่ที่พื้นที่นาข้าวของชาวบ้านแบบนี้ค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้เริ่มจากวันก่อนเนี่ยตอนที่น้ำป่ามันไหลหลากเข้าท่วมหมู่บ้านอะนะแล้วก็ท่วมที่บริเวณวัดดง
สะพานชั่วคราวเอามาทำทางเดินทำให้เพราะถนนนี้คือถูกตัดขาดหมดเลยนะคะ
แล้วน้ำที่มันไหลเชี่ยวแบบนี้มันก็พัดเอาโรงเย็นที่ที่ตั้งเก็บเอาไว้ในในสาราค่ะ
ในสาราธรรมสังเวศไหลตกคลองแล้วก็ถูกมวลน้ำซัดไปไกลถึง ห้าหก กิโลเมตร
ไกลมากแล้วในช่วงเวลากลางคืนเหตุเกิดกลางคืนค่ะ
มีชาวบ้านบางส่วนเขาใช้ไฟออกไปส่องหาสิ่งของภายในบ้าน
คือบริเวณตรงนี้น้ำพัดไปแล้วไม่ได้ท่วมขังแล้วคุณเห็นไหมน้ำพัดไปแล้ว
ของบางอย่างมันก็ลอยมากับน้ำชาวบ้านเขาก็เลยออกมาแล้วเอาไฟมาส่อง
เพื่อจะมาหาของของเขาว่ามีของเขาติดหลุดลอยออกมาอยู่แถวนี้บ้างไหม
ได้มากลางคืนนะ ปรากฏว่า ปรากฏว่า
เอามือทับอกแล้วอุทันคุณพระไม่ช่วยเลย
เพราะว่าโรงเย็นเนี่ยมันมาติดอยู่กลางทุ่งนาตอนกลางค่ำกลางคืนโพเพโพเพ
วิ่งสิคะรออะไรล่ะคะคุณ เอาไม่ถามก่อนล่ะ
ถามใครอะ โอ๊ยคุณคุณจะถามไหมเล่า เนี่ยมีใครอยู่ในนั้นไหม
เขาก็เลยรีบแจ้นกลับบ้านเลยแล้วก็แจ้งไปที่คุณสะอ้านเนี่ย
บอกว่าเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองบอกโอ้ มาช่วยหน่อยเถอะ
เจอโรงเย็นติดอยู่เนี่ยครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
คุณสะอ้านเนี่ยก็เลยได้เอากำลังพลมาเกณฑ์เกณฑ์ชาวบ้านออกนะคะ
ออกมาช่วยกันยกขึ้นเอารถอีแต๊กอะไรอย่างนี้
ช่วยกันยกแล้วก็นำโรงเย็นนี้ส่งมอบคืนกับทางวัดต่อไป
แต่เรื่องมันมีเรื่องราวบันเทิงกว่านั้น ก็คือชาวเน็ตเนี่ย ยังไง
เขาเห็นแล้วเขาตกออกตกใจก็เข้าไปดูเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมาย
คอมเมนต์บอกว่าเฝ้ามาเอาเด้อ ยันศพจมน้ำตาย
บางคอมเมนต์เขาบอกว่าให้รีบมาเอานะกลัวว่าศพจะจมน้ำตาย
บางคนก็บอกว่าศพเสียชีวิตแล้วเนื่องจากจมน้ำตาย
บางคนเขาบอกแบบนี้ว่า มีเลขฝาโลงติดมาด้วย
ยังจะคิดไปในทางนั้นอีก คุณผู้ชมไม่ดราม่ากันเนาะ
เอาจริงนะคือโรงเย็นเนี่ยเขายังไม่ได้ใช้งาน
แล้วก็ไม่มีใครอยู่ข้างใน สบายใจสบายใจได้ว่าไม่มีอะไรอยู่ด้านใน สบายใจ
แล้วตอนนี้ก็คือทางวัดเขามีการประสานรับโรงเนี่ย
คืนกลับไปเรียบร้อยแล้วแต่เราก็ให้เห็นอีกมุมนึงว่า
ชาวโซเชียลเองก็อารมณ์ขันดีเหมือนกันนะ
แต่ชาวบ้านในพื้นที่ก็คงจะเดือดร้อนแย่เลยนะ
ขนาดลงนี่ยังยังไหลมาขนาดนี้ครับ ห้าถึงหกกิโลเมตรอะ